ช่วงนี้ได้เวลามาอัปเดตเรื่องของการลงทุนนะคะ ซึ่งก็พูดคุยกันกับครอบครัวบัวหลวงเช่นเคย
วันนี้คุยกันกับสองท่านค่ะ
คุณธนรัฐอิสระกุลผู้จัดการสายงานวิจัยและคุณสินทนันบุญยอด

สวัสดีคุณมิ้วและคุณมิ้นนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่เอกด้วยนะครับ
ก็ตลาดหลักทรัพย์ตอนนี้ช่วงนี้ก็วิ่งอยู่ในกรอบแคบ

แล้วก็ตอนนี้นี่กลุ่มหุ้นกลุ่มใหญ่ดูเหนื่อยนะพี่
ตัวที่มาหลังนี่คือรู้สึกจะเป็นกลุ่มเล็กตัวเล็กทั้งนั้นเลย
นะครับตลาดมองภาพเป็นยังไงบ้างพี่เอ
ก็ถือว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตลาดเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบนะครับซึ่งวันนี้ผมแล้วก็คุณศิลนันท์เนี่ยเดี๋ยวจะมีชาร์ตมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ก็ถือได้ว่าอยู่ในกรอบแคบๆนะครับ เพียงแต่ว่ากลุ่มที่มีการ อืมอืม อืม

เขาก็บอกว่าโอ้ยังไม่สรุปหรอก
ราคาน้ำมันก็เลยปรับตัวลงทันทีนะ

ทำให้ในส่วนของตัวราคาน้ำมันดิบก็มีการปรับตัวลงมานะครับ
ซึ่งส่งผลให้ส่วนตัวหุ้นพลังงาน
อ่าก็คือทั้งจริงในกลุ่มพลังงานของบ้านเราเนี่ย

แต่ละบริษัทอย่างปตทนี่ใหญ่มาก
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาพวกนี้ปรับตัวลงทีนึงเนี่ย

อย่างเมื่อวานนี้ดาวโจรก็ปิดในกรอบแคบเหมือนกัน

อีกนะครับเปิดมาก็ลบนิดหน่อยเหมือนกัน

ตอนนี้ทุกคนทั่วโลกจับตาอยู่เรื่องเดียว

ขนาดเศรษฐกิจค่อนข้างใหญ่ส่งออกนำเข้าค่อนข้างเยอะเกี่ยวพันกับทั่วโลก
นะครับเพราะฉะนั้นในนโยบายของในต่างประเทศเนี่ยในประเทศต่างๆเนี่ยก็จะมองตัวนี้แหละสำคัญที่สุดนะครับ
พี่เอกเอาตัวเลขอะไรมาให้ดูบ้างวันนี้
วันนี้เรามีสไลด์นะครับนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ เริ่มต้นด้วยตัวสไลด์แรกแล้วกัน
เป็นสไลด์ในส่วนของตัวโพลนะครับที่ผ่านมาในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
จะเห็นได้ว่าคะแนนของทางคุณคลินตันนี่นำมา เลยนะฮะ นำคุณทรัมป์มาเลยนะค อืม อืม

แต่พอสุดท้ายเนี่ยตอนหลังเนี่ยมาเจอเรื่อง

มาเจอเรื่องมีการตรวจสอบนะครับว่ามีการส่งข้อมูลอีเมล ส่วนตัวเนี่ยนะครับ อืม
ทำให้ในแง่ของคะแนนก็มีการลดลงมา

นะครับแต่จริงเนี่ยอยากให้นึกภาพไปตอนถึง
ตอนนั้นนี่คะแนนก็คู่ขี้สูสีกันนะ ครับ
ส่วนใหญ่ก็ในโพลก็ยังบอกว่ายังคงอยู่ยังไม่ออกหรอก
แต่พอถึงวันที่โหวตจริง ทำให้ออกได้
จะเกิดเหตุการณ์เดียวกันแบบนั้นไหมพี่เอก
ครั้งเนี่ยนะครับท้ายสุดแล้วในตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมา

ใครมาก็ตามขึ้นหมด ขึ้นหมด
ครั้งนะครับก็ขึ้นอยู่กับภาวะเศรษฐกิจโดยรวมเป็นหลักด้วยครับอ่า
แต่ถ้าเกิดนึกภาพนะลองนึกภาพก่อนนะ
ถ้าเกิดคุณแคลรี่มา ตลาดหุ้นจะขึ้นไหมพี่? ครับ
ใช่ครับ เพราะว่านโยบายคุณเฮนรี่ก็คือว่า
หนึ่งก็คือว่ามีการเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำ
แล้วก็อาจจะมีการลงทุนในการใช้จ่ายด้านโครงสร้างพื้นฐานด้วย
ซึ่งนำมาในส่วนภาพเศรษฐกิจโดยรวมน่าจะดีขึ้น น่าจะดีขึ้น
แล้วก็รวมถึงในแง่ของทางอุปสงค์การนำเข้าสินค้าอื่นๆ
การนำเข้าจากประเทศในส่วนของเอเชียก็จะดีขึ้นรวมถึง ไทยด้วย อ่า
นะครับก็คือถ้าเกิดคุณฮิลลารีมานี่น่าจะอยู่ในความคาดหมายนะ
เพราะทุกคนคาดแล้วว่าถ้าเกิดคุณฮิลลารีมาเศรษฐกิจ น่าจะกลับมาดี ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาจริงเนี่ยตลาดก็มีโอกาสปรับตัวสูงขึ้น

เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นมีโอกาสเหมือนกันว่าอาจจะมีความผันผวนอีกเล็กน้อย
ขอดูภาพถัดไปนะครับก็คือช่วงนี้ตลาดเนี่ย ตั้งแต่ปรับตัวขึ้นมาอยู่ประมาณนี้
เนี่ยบวกลบนิดหน่อยพี่เอกมองยังไงบ้าง ได้ครับ
วันนี้เรามาทำชาร์ตมาให้ดูเกี่ยวกับโครงสร้างของตลาดนะครับว่า
รอบนี้นะครับเราเห็นโครงสร้างตลาดเป็นยังไงบ้าง
ครับท่านผู้ชมก็จะเห็นสังเกตจากสไลด์ก็คือว่าอยู่ในกรอบแคบ
นะครับอยู่ระหว่างแถวๆสักประมาณโซน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ จุด
เป็นกรอบด้านล่างแล้วก็ขึ้นไปด้านบนคือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุด นะครับเพียงแต่ อืม
นะครับเราดูสไลด์ถัดไปกันเลยนะฮะครับผม
สไลด์ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับที่คุณศรีนาแล้วก็ผมนะครับ
ละนะครับ คือหาหุ้นที่อยู่ในขาขึ้นเราแทนภาพด้วยกระทิงให้ดูเลย
นะครับก็คือถ้าเกิดมีกระทิงสาม สองถึงสามตัวเนี่ยแสดงว่ามีสาม สองถึงสามสัญญาณบวก
ใช่ครับสัญญาณเริ่มมานะครับอย่างที่เราวงเอาไว้คือในส่วนตัวหุ้นโรงพยาบาล

ธีมตอนนี้คือว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
นำไปสู่กำไรในส่วนของหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลครับในไตรมาสสาม
การเป็นหวัดนะผมก็เพิ่งหายหวัดนะครับ

ก็ค่าใช้จ่ายครั้งนึงเนี่ยไม่ต่ำกว่าพัน
นะครับเวลาหาหมอทีนึงนี่ขนาดเป็นหวัดนะ

อย่างกลุ่มโรงพยาบาลก็ช่วงนี้ข่าวเขาก็ค่อนข้างเยอะ

เพราะว่าสอดรับกับประชากรของประเทศไทย
ที่กำลังสูงอายุมากขึ้นเรื่อย

เรามองในส่วนตัวกำไรแล้วกันนะครับ
เราคาดว่าอยู่ประมาณสัก สองจุดหนึ่ง พันล้าน
ก็คือโตโตขึ้นในเทียบกับไตรมาสที่แล้ว

ร้อยสามสิบหก ล้าน ก็โตดีเหมือนกัน

อ๋อเพราะฉะนั้นสองตัวนี้นี่เน้นเลยว่าเก่งกำไรได้เลยนะ

ครบถ้วนไหมครับพี่เอก ขอส่งคืน ครบถ้วนครับ
ให้คุณมิ้นที่ห้องส่งได้เลยนะครับ ขอบคุณคุณธนรัตน์แล้วก็คุณสินธนันด้วยนะคะ